พาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชหน่อยค่ะคุณผู้ชม
หัวปลีมันแปลกอะมันไม่ได้งอกมาจากตรงปลายต้นหรือว่ายอดนะคะ
แต่มันโผล่มาจากพื้นดิน
มันเหมือนมันเหมือนโคนต้นที่มันโดนตัดตายไปแล้วอะ
แต่คุณทัศนัยต้องถามก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ย
คุณผู้ชมเขาเห็นคลิปนี้เขาจะบอกว่าที่บ้านฉันก็มีไม่เห็นจะแปลกเลย

อันนี้แล้วแต่นะคุณผู้ชม
ที่บ้านคุณเคยเจอแบบนี้หรือเปล่าส่งมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ
แต่นี่คือหัวปลีอยู่ที่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมา
มันแปลกตรงที่ว่า ต้นกล้วยนี้ปลูกอยู่ในบ้านของนางขันตรี
จันวิเชียนอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามทีนี้ก็เลยต้องเนี่ยค่ะ
เอาผ้าสามสีมาผูกเอาพวงมาลัยมาคล้องเอาไว้ อืม
โดยตัวคุณยายขันตีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้าหลังบ้านมานานแล้ว
แต่ว่ายายก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกหลานเอ้ยช่วงวันศาสตร์ไทยเนี่ย
ตาเนี่ยแกก็ไปถางย่าแล้วก็เจอหัวปลีโดยบังเอิญ
คืนนั้นเนี่ยยายฝันนะว่ายายได้ขี่ช้าง
แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะใบ้ถึงอะไรหรือเปล่า
ขี่ช้างนี่คือคนโชคดีนะก็ใช่ไงถ้าฝันแบบนี้นะใช่ไงเออ
ทีนี้หัวปลีที่งอกออกมาจากดินเนี่ยนะคะมันมีหัวเดียวคุณ
แต่ว่ามันมีผลกล้วยที่คุณเห็นที่บอกว่าสามสามอะ
คือมันมีผลกล้วยสองหวีหวีละสามลูก สองหวีหวีละสามลูก
รวมเป็นหกลูกหกลูกถูกไหม
ชาวบ้านเขาก็ตีไปเป็นเลขต่างไปผสมกันเอาเองละกันค่ะ
คุณผู้ชมคือเจ้าของบ้านนี้
คุณยายขันตีเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากให้งมงาย
มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติก็ได้ใครจะไปเสี่ยงโชค
เอาเล่นแต่น้อยละกันพอให้ได้ลุ้นขำสนุกพอ
วิจารณญาณแต่เจ้าของบ้านก็ทำผ้าสามสีอะไรติดเรียบร้อยแล้ว
ใช่นะฮะกี่เท่าไหร่นะสองหวีหวีละสามลูกใช่
ได้หกลูกใช่ไหมค่ะแล้วแต่ละกันนะฮะส่วนนครปฐมบรรดาเซียนตัวเลข
นักเสียงโชคเขาเข้าไปร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคขอพรนะฮะ
พ่อพระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ำเมื่อวานทุกคนก็ไปเข้าแถวไหว้ขอพรพระเงินพระทอง
ธนบัตรเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันไปที่วางไว้ที่หน้าตักของหลวงพ่อครับ
เอาเลขท้ายสามตัวบนธนบัตรไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนะ
แล้วก็เลยไปถามพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เขาบอกว่าเลขเด็ดเนี่ย
มันอยู่ที่อ่างน้ำมนตาทองนิ้วรายขายหมดเกลี้ยงเลย
แต่บางส่วนเขาไปเอาเลขจำนวนนักศึกษาฝึกงานที่เสียชีวิต
ที่กิ่งแก้วเออสิบสามศพก็ไปซื้อหนึ่งสามกันเยอะ
แล้วก็หมดเหมือนกันรวมทั้งเลขของลาลาเบลเองก็ดี
วันเวลาที่เสียชีวิตเองก็ดีทะเบียนรถก็ดี
ก็ฮิตไปตามกันคนก็ซื้อจนเกลี้ยงแผงเหมือนกัน
นะครับอันนี้ก็มาจากทางด้านของนครปฐมนะฮะ
ของดิฉันใช่ไหมมัวแต่จดอยู่นะคุณทัศนัย
ข่าวไหนล่ะราชบุรี ราชบุรีค่ะ นางละไมนาคอ่อน เจ้าของร้านข้าวหน้าเป็ด
เขาอยู่ที่บ้านเลขที่เนี้ยหนึ่งสองสาม
อยู่ริมถนนสายเบิกไพรเขางูที่ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่ง
เขาเอาเนี่ยนี่คือมารวยค่ะมารวยคืออะไร
เป็นตุ๊กแก่คุณตุ๊กแก่ประหลาดมีสองหาง
เนี่ยเท้าคู่หน้าหลังมีอย่างละเก้านิ้วเขาเรียกกันว่าก้าวหน้าก้าวหลัง
นี่เห็นไหมคือนิ้วเท้าคู่หน้าด้านซ้ายมีห้านิ้วด้านขวามีสี่นิ้ว
ส่วนคู่หลังสลับกันด้านซ้ายมีสี่นิ้วด้านขวามีห้านิ้ว
แล้วเนี่ยคือเจ้ามารวยดูสิเขาเอาทองปิดด้วยเมื่อกี้เห็นไหม
เจ้าของนะเก็บรักษาอย่างดีเลยในกล่องพลาสติก
ทาเกลือโรยผงขมิ้นทั่วตัวเลย
คือรักษาสภาพไม่ให้มันเน่าเปื่อยอะค่ะปิดท้องที่ท้องด้วยเมื่อกี้เพราะว่าเขาเชื่อว่า
ปิดทองเนี่ยจะทำให้มันจะทำให้รวยสมชื่อ
ตุ๊กแก่ตัวนี้ปกติมันจะเกาะอยู่ที่ต้นปีบเนี่ยค่ะต้นนี้อยู่หน้าร้าน
เมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมันโดนงูเขียวรัด
แล้วงูเนี่ยกำลังจะกินหัวตุ๊กแกเลยนะ
พี่ละมัยเนี่ยเขาก็เลยเอาไม้ตีตีตีงูคือไล่งูอะค่ะ

ทีนี้เจ้ามารวยมันตกลงมาแล้วมันก็ตาย
พอมองดูแล้วเฮ้ยมารวยมันแปลกอะ
เก็บซากเอาไว้ตั้งชื่อว่ามารวย
คงจะให้โชคกับทางด้านเจ้าของนะคะ
คือพี่ละมัยน่าจะรวยรวมถึงคุณผู้ชม